เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องระหว่างรถกระบะกับรถจักรยานยนต์เหมือนกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอเมืองชนบุรีช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เขามีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
ไปขับขี่เบียดแซงปาดหน้าอะไรกันไหม
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรถกระบะชะลอข้างหน้าเป็นไฟแดง
รถจักรยานยนต์ไม่ชะลอเลยพุ่งชนแบบเต็มเลยอะค่ะ

คือรถจักรยานยนต์มาค่อนข้างเร็วเห็นไหมคะ
กระบะหลุดแล้วก็ไปชนท้ายแล้วก็ฉลับมา
คนขี่กระเด็นแบบกระแทกพื้นแบบนี้สลบไปเลยนะคะ

คือรถที่ขับมาด้านหน้าเขาชะลอ

ก็เลยชะลอเพราะว่าด้านหน้ามันเป็นไฟแดงเพื่อจะต้องหยุดไฟแดงรถจักรยานยนต์เบรกไม่ทันหรือไม่เบรกหรือยังไงก็ไม่รู้พุ่งชนท้ายกระบะแดงแล้วก็ถลายขึ้นมาบนทางเท้า คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยโอ้โหกระเด็นรถจักรยานยนต์ไปทางตัวคนไปทางแบบนี้ค่ะ แยกไฟแดงบางทรายอำเภอเมืองชลบุรีห้าโมงเย็นเมื่อวานคนเจ็บชื่อว่านายนฤชนอายุห้าสิบหกสลบไปเลยกู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุค่ะจุดเกิดเหตุมันมีการซ่อมแซมถนนนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าอุบัติเหตุบ่อย แล้วก็ก่อนเกิดเหตุอันเนี้ย เห็นคนขี่รถจักรยานยนต์ที่บาดเจ็บอะ
มีปัญหากับกระบะแดงมาก่อนตั้งแต่แยกโน้นแยกไฟแดงเฉลิมไทยคือคนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกับขี่ไล่รถกระบะแดงมาด้วยความเร็วแล้วตะโกนด่าด้วยให้ของลับด้วยด่าเสียงดังมาตลอดทางเป็นกิโล
ชนท้ายแบบเต็มๆมันก็เลยเกิดเหตุการณ์อย่างในคลิป สรุปแล้วมอเตอร์ไซค์ไปด่าเขาเอง ใช่ประมาณนั้นแต่ไม่รู้ว่าเกิดเหตุมาจากตรงไหนนะแต่เห็นไล่กันมา อ๋อ

ขับผ่านเส้นทางเราเห็นได้ยินเสียง
ดังเลยเหรอครับ ใช่เพราะว่าคนข้างหลังเขาก็เหมือนนั่งอยู่หลังกระบะ ใช่ อ๋อด่าคนข้างหลัง

ทั้งสองฝ่ายเพื่อหาสาเหตุและดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ